หลังจากที่กองสลากเขามีการเพิ่มรางวัลนำจับ
แจ้งบ่อแสเรื่องของการจำหน่ายสลากเกินราคาครับ
ให้รางวัลนำจับ หนึ่งพัน บาท
บรรดาผู้ค้าก็หัวใสแล้วครับนะ
เขียนป้ายอ่านก่อนซื้อสลากแปดสิบบาท

สุดท้ายเราต้องจ่ายหนึ่งร้อยบาท

พอกองสลากบอกว่าที่คุณทำมันผิด
แล้วถ้าเจอเดี๋ยวจะยกเลิกสิทธิ์การเป็นผู้ค้ารายย่อยนะ
ผู้ค้ารายย่อยกว่าสามหมื่นรายคุณฟังให้ดีกับเรื่องนี้
หลังจากที่มีคนเข้าไปถ่ายภาพมาได้
ซึ่งไม่ใช่เจ้าเดียวที่ทำแบบนั้นหลายเจ้าครับ

นะฮะหลังจากที่กองสลากเขามีการประกาศว่าเพิ่มรางวัลนำจับ
ถ้าเกิดว่าใครแจ้งเบาะแสว่ามีผู้จำหน่ายสลากเกินราคาจะให้ หนึ่งพัน บาท
หลายคนเขียนแบบนี้อ่านก่อนซื้อสลากใบละแปดสิบบาท
ค่าบริการยี่สิบบาทต่อใบก็เท่ากับหนึ่งร้อยบาทอยู่ดี
ทำชาวเน็ตและลูกค้าเขาก็พากันถ่ายรูปแล้วก็ลงโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กันว่า
ค่าบริการยี่สิบบาทที่คุณว่าเนี่ยเอามาจากไหน

ค่าคุณดึงแผงดึงลอตเตอรี่ออกจากแผงให้หรือเปล่า
หรือเป็นค่าแนะนำตัวเลขหรือเปล่า
แต่ส่วนใหญ่ก็เชื่อกันว่าเป็นเพราะกองสลากนี่แหละครับ
ที่มีการเตรียมออกมาตรการเพิ่มรางวัลนำจับ หนึ่งพัน บาท
พ่อค้าแม่ค้าก็เลยต้องหาวิธีการแก้เกมแบบนี้นะครับ
แน่นอนครับเรื่องนี้เราต้องถามไปทางด้าน
ของภูมิในการกองสลากครับท่านพันธุ์ตำรวจเอก

ที่มีการกำหนดสัดส่วน
การจัดสรรเงินส่วนลดให้กับตัวแทนผู้จำหน่ายรายย่อยนะฮะให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวจะแก้ให้เป็นร้อยละสิบสองจากเดิมเขาได้เพียงร้อยละเจ็ดนะฮะแล้วก็เป็นการสร้างแรงจูงใจให้ร่วมกันจำหน่ายสลากไม่เกินแปดสิบบาท
หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า เก้า เก้า เก้า นะฮะ ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า เก้า เก้า เก้า
แล้วถ้าเกิดประชาชนแจ้งนำไปสู่การจับกลุ่มได้จะให้รางวัลนำจับคดีละ หนึ่งพัน บาท
ผู้จับกลุ่มก็ได้รางวัลคดีละเท่ากับจำนวนที่เปรียบเทียบปรับคือไม่เกิน สองพัน บาท
อันนี้คืออันเดิมแต่เดี๋ยวจะมีการแก้ไขพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งปี สองพันห้า
เพิ่มโทษการขายสลากจากเดิมปรับไม่เกิน สองพัน จะเป็นปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
คือจะปรับเต็มแม็กซ์ไปเลยไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ทีนี้จากการที่มีข่าวบอกว่าเนี่ยนะมีการเขียนป้ายว่าจำหน่ายแปดสิบบาท
ผู้ค้าสลากทำไม่ได้ถือว่าผิดเงื่อนไข
เพราะการเก็บค่าบริการที่เพิ่มมานั้นเป็นรูปแบบหนึ่งของการจำหน่ายสลากเกินราคา
หรือเป็นอุบายในการขอเก็บเงินเพิ่ม
ถ้าผู้ซื้อสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้
ผู้ทำแบบนั้นจะต้องถูกกองสลากตัดรายชื่อออกจากการเป็นผู้จำหน่ายรายย่อยทันที
ตอนนี้มีผู้จำหน่ายรายย่อยประเภทบุคคลอยู่ทั่วประเทศแปดพันสามร้อยสิบแปดราย
ส่วนกลาง สองพันเก้าร้อยเก้า ราย
ส่วนภูมิภาค สามพันแปดร้อยสิบสี่ ราย
ผู้พิการ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ราย
แล้วก็มีเรื่องของมีการยกเลิกสมาชิกสมาคมองค์กรไปแล้ว แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ราย
ยกเลิกการเป็นผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากไปแล้วรวมกว่าทั้งหมดสองหมื่นกว่ารายนะฮะ
แล้วมาตรการระยะยาวถามว่าแก้ไขอย่างไรเขาจะแก้ให้สาม
แบบนี้ว่าทำแบบนี้ไม่ได้ผิดนะฮะ
แล้วคุณจะโดนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
แล้วถูกยกเลิกรายชื่อออกจากการเป็นผู้ค้าสลากรายย่อยทันที
ถ้าคุณผู้ชมเจอต้องการแจ้ง ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า เก้า เก้า เก้า นะครับ
ผมยกตัวอย่างนะตอนหน้ากากอนามัยแพงต้องซื้อไหมก็จำเป็นต้องซื้อ
คนมันมีเลขอะถ้าขายแพงอะคุยเรื่องนี้กับปุ้ยดีกว่า
มีความต้องการซื้อก็ต้องมีความต้องการขาย
แล้วถ้าขายราคาแพงก็ซื้ออยู่ดี ถ้าเขาต้องการถ้าเขาต้องการ